ซึ่งจะประเดิมสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
ก็สหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติก็ยืนยันโปรแกรมนะครับ

โดยรอบแรกจะแข่งขันวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ รายการนี้เนี่ยกลับมาแข่งขันอย่างเป็นทางการในรอบสองในปีนี้นะครับ โดยประเทศอิตาลีรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพทั้งชายแล้วก็หญิง
ที่เมืองติเมนี่ยังคงมี สิบหก ทีมเข้าแข่งขันนะครับ

หนึ่งถึงสี่นะครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
สัปดาห์แรกนะครับจะแข่งขันเริ่มต้น
การพบกับสามทีมจากเอเชียนะครับ
ไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
ไทยพบกับเกาหลีใต้ยี่สิบเจ็ดไทยพบกับจีน
โดยจะแข่งขันสามวันติดแล้วก็พักสามวันนะครับ

ก็คือ ข่าวของคิรินตันติเวชนักกรีธาทีมชาติไทย
ได้รับข่าวดีเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ย
ได้รับการเลื่อนลำดับในการแข่งขันวิ่งหนึ่งหมื่นเมตร

ได้รับเหรียญทองแดงในการแข่งขันครั้งนี้
เจ้าของเหรียญทองในการแข่งขันครั้งที่แล้วนะครับ
จากประเทศบาเรนถูกจับได้ว่าใช้สารกระตุ้น
ทำให้เขาได้รับการลงโทษแบนสี่ปี

ที่ได้รับมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพัน

ได้รับการเปลี่ยนลำดับผลการแข่งขันจากอันดับสี่ขึ้น

คว้าเหรียญทองแดงจากการแข่งขันครั้งนี้ไปครอง
ซึ่งคีรินเองก็ถือว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทย
ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันมหากรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพัน

เอเชียนเกมสองพันสิบแปดแล้วก็คว้าสองเหรียญทอง
ในการแข่งขันสี่เกมมาแล้วนะครับ